พอพูดถึงหน่วยปฏิบัติการพิเศษนเรศวร สองหกหนึ่ง นะคะ
ถือว่าเป็นหน่วยสำคัญระดับประเทศค่ะ เพราะว่าต้องเผชิญหน้ากับผู้ก่อการร้าย
แล้วก็เป็นหน่วยงานที่ต้องเข้าคลี่คลายเหตุรุนแรงให้ยุติลงอย่างรวดเร็วด้วยนะคะ
ความพร้อมของหน่วยนี้จึงถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าเขามีส่วนสำคัญในการปกป้องประเทศเราค่ะ
วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตรนะคะ เข้าไปสังเกตการความพร้อมของหน่วยปฏิบัติการพิเศษชุดนี้นะคะ

ปฏิบัติการช่วยเหลือตัวประกันจากกลุ่มก่อการร้ายที่ลักพาตัวไปในพื้นที่อิทธิพลของฝ่ายตรงข้าม
ล้วนมีความยากลำบากต่อการเข้าช่วยเหลือ หน่วยปฏิบัติการพิเศษนเรศวร สองหกหนึ่ง
กองบังคับการสนับสนุนทางอากาศกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน
หรือตำรวจพลร่มจึงส่งกำลังเข้าชิงตัวประกัน
ทั้งทางบกทางอากาศและทางเรือพร้อมอาวุธครบมือ
ปฏิบัติการพิเศษครั้งนี้เป็นการจำลองเหตุการณ์เพื่อแสดงให้เห็นขีดความสามารถของหน่วยปฏิบัติการพิเศษ
นเรศวร สองหกหนึ่ง รวมกว่า สามสิบ ชีวิต
ซึ่งมียุทธวิธีในการรับมือกับผู้ก่อการร้ายทุกมิติ รวมทั้งตอบโต้ต่อภัยคุกคาม
เพื่อเป็นเครื่องการันตีความพร้อมของหน่วย อย่างแรกเลยเพื่อยืนยันได้ว่าเราเนี่ยเป็นหน่วยที่มีความพร้อม
ในการปฏิบัติเพื่อรองรับสถานการณ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับนั้น
คนที่มาชมการสาธิตก็จะได้เห็นศักยภาพทักษะและความพร้อมของหน่วยในด้านต่างๆเพื่อให้เกิดความมั่นใจ
เป็นประกันได้ว่า คำสั่งของผู้บัญชาเนี่ยที่ได้สั่งการมาให้เราปฏิบัติภารกิจที่มีความยากลำบากและมีความเร็วในการแก้ไขปัญหาเนี่ยจะสามารถสำเร็จผลได้
ไม่เพียงความพร้อมในศักยภาพของหน่วยปฏิบัติการพิเศษนเรศวร สองหกหนึ่ง แต่ขีดความสามารถของยานพาหนะ อาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัย ช่วยกระตุ้นกำลังพลให้มีความฮึกเหิม
พร้อมรับมือกับภัยคุกคามทุกรูปแบบ ซึ่งเป็นไปตามหลักการปฏิบัติทางยุทธการของศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายสากล กองบัญชาการกองทัพไทย
ความพร้อมของหน่วยปฏิบัติการพิเศษนเรศวร สองหกหนึ่ง เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่จะต้องมีการเตรียมความพร้อมสูงสุดในทุกด้าน ทั้งในส่วนของกำลังพลและยุทโธปกรณ์ เพื่อที่จะรับมือและต่อต้านการก่อการร้ายสากลที่อาจจะเกิดขึ้นในประเทศไทยค่ะ
การแก้ไขปัญหาสถานการณ์ความรุนแรงและเหตุวิกฤตการณ์สำคัญระดับชาติจึงเป็นบทบาทหลักของหน่วยปฏิบัติการพิเศษนเรศวรสองหกหนึ่งกองบังคับการสนับสนุนทางอากาศที่จะต้องเตรียมกำลังพลให้มีความพร้อมอยู่ตลอดเวลา
และจำเป็นอย่างยิ่งต่อการหมั่นฝึกฝน ปรับปรุงและพัฒนาการฝึกให้มีประสิทธิภาพ
ตามแนวทางที่ผู้บังคับบัญชามอบหมายให้เนี่ยหน่วยจะต้องมีความพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสามารถไปได้ทันที
ภายใน สิบห้า นาทีเมื่อได้รับคำสั่งให้ปฏิบัติ ซึ่งเรายืนยันได้ว่าเราสามารถปฏิบัติได้ครับ
ก็เป็นหน้าที่สำคัญที่เราจะต้องย้ำเตือนตัวเองว่าหน่วยบริการพิเศษทุกคนจะต้องมีความพร้อมสูงสุดทั้งทางร่างกายจิตใจ
พร้อมที่จะทำงานได้ตลอดเวลาเมื่อที่ ตามภารกิจที่ผู้บัญชามอบหมาย
และที่สำคัญที่สุดก็คือการช่วยเหลือ ประชาชนให้ได้รับความปลอดภัย
ปัจจุบันการฝึกซ้อมกำลังพลของหน่วยปฏิบัติการพิเศษนเรศวร สองหกหนึ่ง จะมีขึ้นสัปดาห์ละ สี่ วัน
ทั้งในทางยุทธวิธี การทดสอบร่างกายของกำลังพล การทดสอบทีมปฏิบัติการ
โดยจะทดสอบอาวุธยุทธโปรกรณ์และยานพานะอย่างเข้มงวด
ตลอด หกสิบเอ็ด ปีที่ผ่านมา ตำรวจพลร่มถูกเรียกขานในนามเสือดำ
ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย จากการปฏิบัติหน้าที่รวดเร็วว่องไว
ที่ช่วยปกป้องประเทศให้รอดพ้นจากความไม่สงบมาได้จบจนปัจจุบัน
สมดังคำกล่าวที่ว่าสุภาพบุรุษในค่ายเสือร้ายในสนามรบ
ระวีการแก้ววิจิตข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน